สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ซุปตาตัวแม่

เรื่องของหัวใจเนี่ยคุณอ้ำเขาไม่ค่อยจะเปิดเผยสักเท่าไหร่นักนะคะ
ส่วนเรื่องการสละโสดก็ไม่ต้องพูดถึงค่ะ

เราก็เลยได้เห็นคุณแม่อ้ำเนี่ย
หลงหลานนะคะเป็นลูกของเพื่อนเนี่ย
อยู่เป็นประจำผ่านโลกโซเชียลคุณผู้ชม
เห็นได้ชัดเลยนะคะจากคลิปที่ไปทำบุญไหว้พระกันที่ฮ่องกง
ซึ่งคุณอ้ำเนี่ยโอ้โหออกอาการหลงหลานทั้งน้องมายูทั้งน้องนิรินเลยนะคะ
กลับมาเมืองไทยอาการหลงของหลานของคุณอ้ำ

ยังไม่จบไม่สิ้นคุณผู้ชมค่ะยังคงติดมาจากที่ฮ่องกงมาถึงเมืองไทยเลยนะคะ
ไม่เชื่อไปดูคลิปที่เจ้าตัวโพสต์เองว่าทุ่มทุนสร้างเพื่อหลานสาวตัวน้อยขนาดไหน

ไม่มีเป็นของตัวเองไงก็เลยไปห่ ลงหลานๆแทนดูสิคะเนี่ยคนไหนก็อยากกอดไป ซะหมด เขาบอกว่าเนี่ยอยากได้ไหมอยากได้ไหมอยากได้ หอมนะอ้ำก่อน แลกกับ ใชคืออยาก จะอุ้มพร้อมกันสองคนอ่า อยากได้ หอมนะอ้ำ